อีกหนึ่งเรื่องดีที่จะนำเสนอเป็นการสืบทอด
สืบสารวัฒนธรรมกันนะครับ
เป็นศิลปะของคณะกลองยาว

ปึ้งปึ้งปะปึ้งแบบนั้นแหละนี่เขาสอนให้เด็กนักเรียนครับ
โอ้โหได้เรียนรู้การเล่นกลองยาวแบบนี้
เขาสอนฟรีด้วยนะพากันไปเลยครับที่จังหวัดกระบี
นี่ตีกันสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ
ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดทับหนึ่งหมู่สี่ตำบลคลองท่อมเหนือ
ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับ
ก็ไปเจอกับคนนี้นายไมตรีเพชรมากนะครับ
เป็นเจ้าของคณะกลองยาวประจำหมู่บ้าน
นายไมตรีเนี่ยเปิดสอนศิลปะการตีกลองยาวให้กับเด็กในหมู่บ้านนะครับ
เปิดสอนเป็นประจำทุกวันในช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียน
การสอนเนี่ยบอกเลยฟรีครับ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดกับทางเด็กนะฮะ
แล้วก็ได้รับความชื่นชมจากชาวบ้าน
ที่ชื่นชมตัวนายไมตรีว่าเสียสละเพื่อส่วนรวมจริง
คุณไมตีก็เล่าว่าตนเองมีอาชีพหลักก็คือทำสวน
แต่ว่าเล่นรำวงกลองยาวเป็นอาชีพเสริม
เคยรับงานแสดงตามงานต่างนะ
แล้วก็ตนเองตัดสินใจเปิดสอนศิลปะการตีกลองยาวให้กับเด็ก
ก็เพราะว่าต้องการให้เด็กน้องเยาวชนรุ่นหลังเนี่ย
ซึมซับแล้วก็สืบทอดศิลปะท้องถิ่นแขนงนี้ให้คงอยู่

ตอนนี้เปิดสอนมาได้นานสักเดือนหนึ่งแล้ว

ปรากฏว่ามีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสนใจพาลูกหลานมาฝึกเรียนกับตนเองจำนวนมาก
แล้วนี่เขาสอนการรำให้กับน้องนักเรียนผู้หญิงด้วย

ตอนนี้เขามีนักเรียนอยู่ประมาณสักยี่สิบคนแล้วครับ
แล้วก็เด็กคนไหนนะที่เริ่มมีความชำนาญในการตีกลองยาว

เขาก็จะรับงานให้เด็ก

งานฉลองถูกรางวัลที่หนึ่งมีไหมก็ไปได้เหมือนกัน

ไม่ได้น้องใบตองใจเย็น

ก้บนได้แก้บนรำแก้บนตีกลองแก้บนไป

ไปลำกองยาวกับน้อง ถ้าอยากได้

สำหรับคณะนี้ถ้าสนใจนะครับ ศูนย์ แปด

แล้วก็ถ้าสนใจอยากจะพาลูกหลานไปฝากเอาไว้ไปเรียน
กลองยาวหรือว่าไปรำแบบนี้

ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ
ตีกลองยาวนี่เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของไทยเลยนะ